มาดูเรื่องของการเดินทางโดยเรือโดยสารในคลองแสนแสบค่ะ
คุณผู้ชมคุยกันหน่อยดีกว่านะคะเคยไหมคะเคยเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า
ก็คนเขาบอกว่าคือมันสะดวกจริงคือมันไม่ต้องไปฝ่ารถติดนะ
มันกะเวลาได้เลยคุณจะไปไหนกี่นาทีอะไรอย่างนี้
ติดเราไม่รู้วันไหนติดมากติดน้อยนะคะเคยนั่งเหมือนกัน
ปัญหาที่เจอก็คือนั่งแล้วพูดเยอะพูดมากหัวล้ออ้าปากน้ำกระเด็นเข้าปาก
จริงเรื่องจริงอันนี้คือปัญหาของดิฉัน
แต่คนนี้เขาเจอปัญหาหนักกว่าครับคือตกน้ำเลยอะอืม
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยเอาไว้ได้ทันปลอดภัยนะคะ
เนี่ยค่ะตกลงไปในน้ำแบบนี้เลย ใช่ค่ะ นี่ตกไปแล้ว
เช้านี้สดสดร้อนร้อนย่านคลองตัน ป้าท่านหนึ่งก้าวพลาดพลัดตกน้ำ ครับ
นาฬิกาสามสิบห้านาทีเจ้าหน้าที่เรือกระโดดตามลงไป
แล้วป้าก็หายไปสักประมาณสิบวินาทีแล้วก็โผล่ขึ้นมา
เขาก็เลยดึงขึ้นมาได้นี่ ทุกคนก็โล่งใจว่าปลอดภัยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะอันนี้เป็นข้อความตามโพสต์นะ

ท่าเรือโรงเรียนวิจิตรเรือมุ่งหน้าไปบางกะปิค่ะ
ผู้โดยสารเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบพลัดตกลงไปในน้ำ
เจ้าหน้าที่กระเป๋าเรือก็กระโดดลงไปช่วยเอาไว้ได้
วันนี้เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ท่าเรือโรงเรียนวิจิตวิทยาซอยเอกมัยสามสิบในกรุงเทพเขตวัฒนาค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นท่าเรือเล็กหน่อย
ผู้โดยสารใช้บริการไม่ค่อยเยอะในวันนี้เพราะเป็นวันหยุด
แต่ก็มีอุปกรณ์ฉุกเฉินเอาไว้นะคะ
เช่นห่วงยางเสื้อชูชีพอันนี้มี
ทีมข่าวก็ไปคุยกับกระเป๋าเรือที่กระโดดน้ำลงไปช่วยผู้โดยสารนะคะ
กระเป๋าเรือคนนี้ชื่อว่านายชินวัฒน์แทร่ย่าง
เขาเล่าให้ฟังว่าผู้โดยสารรายนี้ลงเรือมาจากท่าเรือสุเหล่าบ้านดอน
ก็จะไปลงก็คือท่าเรือโรงเรียนวิจิตร
พอเรือแล่นไป ถึงท่าเรือโรงเรียนวิจิตร
ผู้โดยสารท่านนี้มายืนรอที่ขอบเรือเตรียมจะลงอะค่ะ
พอเรือนิ่งปุ๊บผู้โดยสารท่านนี้ขึ้นไปยืนบนขอบเรือ
รอจะก้าวข้ามไปที่โป๊ะเรือ
มือขวาจับเชือกที่อยู่เหนือศีรษะนะคะ
แต่มือซ้ายของคุณป้าหิ้วของพรุงพลังเลย
จังหวะนั้นเรือโยกเยกค่ะเพราะว่าคลื่นซัดเข้าหาเรือ
คุณป้าท่านนี้ก็เลยเสียหลักตกลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาแบบนี้
เพื่อนกระเป๋าเรือของเขาที่ชื่อว่านายปัญญาอยู่ใกล้กับจุดนั้นมากที่สุด
ก็เลยกระโดดข้ามไปที่โป๊ะเรือก่อน
เพื่อรอดูว่าคุณป้าท่านนี้ตกลงไปตรงไหนแล้วก็จะกระโดดลงไปช่วย
ส่วนตัวเขาก็โยนเสื้อชูชีพลงไปแล้วก็หย่อนตัวลงไปช่วย
ชินวัฒน์บอกว่าโชคดีค่ะที่คุณป้าท่านนี้ไม่จมน้ำลงไปเลย
คือพอคุณป้าตกลงไปในน้ำแป๊บหนึ่งเด้งตัวขึ้นมาลอยอยู่เหนือผิวน้ำ
ก็เลยมองเห็นว่าอยู่จุดไหนก็เลยไปช่วยกันนะคะนี่ก็พาขึ้นไปได้
ผู้โดยสารท่านอื่นที่อยู่ท่าเรือหกเจ็ดคนก็มาช่วยกันเนี่ยช่วยกันดึงคุณป้าขึ้นไป
ตอนเขาตกลงไปเขาก็จมไปเลยตอนนั้นผมก็ปล่อยเชือกแล้วก็ถอดกระเป๋าที่สะพายไว้
ก็รอว่าเขาขึ้นตรงไหน พอดีว่าเขาขึ้นขึ้นอีกทีก็ใกล้ๆตรงหัวเรือ แล้วมันมีเชือกอยู่ใกล้ๆด้วย
แล้วผมก็เลยตะโกนไปว่าตอนนั้นตอนนั้นผมอยู่บนท่าผมก็ต้องตะโกนไปว่าหย่อนเชื้อลงไปหย่อนเชื้อลงไป
แต่พอดีว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเป็นผู้โดยสารเหมือนกันเขาก็เลยไม่รู้
ตอนนั้นผมหย่อนลงไปก็ ก็ยังดึงขึ้นไม่ได้ครับก็เลยก็เลยลงไปช่วยช่วยกันประคอง
พอดีเห็นบันไดอยู่ใกล้ๆนะครับก็เลยประคองไปตรงบันไดพาไปตรงบันไดขึ้นไม่ได้นะครับ
ก็จะมี ผู้โดยสารด้วยแล้วก็หลายคนนะครับเขาก็มาช่วย
ส่วนผู้โดยสารที่พลัดตกเรือนะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปที่โรงพยาบาลเพชรเวช ครับ
ไม่ได้บาดเจ็บอะไรแต่คุณหมอก็ให้นอนดูอาการวันสองวันเพราะว่าคุณป้าก็สำลักน้ำด้วยนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่าก็ไปตรวจเยี่ยมอาการอย่างใกล้ชิด
ทีนี้ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทครอบครัวขนส่งจำกัดที่ได้รับสัมประธานเดินเรือในคลองแสนแสบ
นายชวลิตเมธยประภาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าพนักงานประจำเรือทำหน้าที่ได้ดี
ตามที่ได้ฝึกซ้อมกันมาช่วยผู้โดยสารได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งก็กำชับพนักงานเรื่องของการดูแลความปลอดภัยผู้โดยสารมากขึ้น
เบื้องต้นนะคะบริษัทก็ช่วยเหลือก็คือชดใช้เงินตามมูลค่าของที่ตกลงไปในน้ำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
บาทใช่ค่ะจ่ายหมดเลยก็คือมีค่าโทรศัพท์มือถือของของคุณป้าที่ตกลงไปในน้ำอะค่ะ
รวมถึงค่ารักษาพยาบาลก็ดูแลให้ทั้งหมดเหมือนกันนะคะคือเจ้าหน้าที่ดูแลเรือเขาบอกว่ามันเป็นจังหวะที่เรือมันโยกพอดี
แล้วอยู่ขอบเรือพอดีกำลังจะก้าวพอดีมือถือของด้วยอะไรอย่างนี้
เขาอาจจะต้องระวังกันมากขึ้นนะฮะคุณป้ายังโชคดีนะ